ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ศรีสะเกดเป็นอุบัติเหตุ
ที่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วต้องพูดเลยว่าเมาแล้วขับนี่มันโหดร้ายมากจริงนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเมาขับรถแล้วพุ่งไปชนรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
จักรยานยนต์คันนี้เขามากันสี่คนพ่อแม่ลูกวัยสามขวบกับลูกวัยขวบหนึ่ง
ชนเขาแล้วไม่หยุดไงแล้วหนีแล้วขับไปต่อ
กลายเป็นว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยไปติดใต้ท้องรถเขาที่เห็นไฟแลบเนี่ยค่ะ
คือรถจักรยานยนต์ติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะนะคะ ลากไปไกล ลากไปด้วย
แล้วร่างของคนที่ขี่รถจักรยานยนต์นะคะค่อยหลุดออกมาหลุดออกมาคือเสียชีวิตสองศพ
เด็กสองคนเนี่ยบาดเจ็บสาหัสคุณผู้ชมนึกภาพดูนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม รถกระบะคันนี้ที่เมาแล้วขับแล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์อะครับ
ก็หนีไม่พ้นหรอกไปไม่รอดหรอกเดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยนะว่าเขาหนีไม่พ้นแล้วจุดจบของเขาคืออะไร
แต่ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะคือภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือเนี่ยเห็นไหมไฟมันแลบแบบนี้ค่ะ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์ติดอยู่ใต้ท้อง

ใช่เพราะเสียงมันดังมากแล้วไฟมันแลบไปตลอดทาง
ลากไปไกลเลยนะคะนี่ค่ะแบบเนี้ย
ทีนี้ค่ะ เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณทุ่มนึงนะคะ
ตุลาคม ถนนสายบ้านสแมะบ้านตาโกนอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษ
คนขับรถกระบะคันนี้ชื่อว่านายราเมฆ

ครับเนี่ยเนี่ยไล่ตามนะฮะ ดูภาพนี้ก่อน
นี่ค่ะ ไล่ตามเลย เพราะว่าไปชนรถจักรยานยนต์จนเขาตายสองศพแล้วบาดเจ็บอีกสองอะ
แล้วภาพนี้จะเห็นจุดจบของคนเมาแล้วขับแล้วก็ไปชนคนตาย

คือเขาตกคลองค่ะ ลงคลองไปเลยค่ะ
นี่ไงจุดจบของคนขับรถกระบะที่เมาแล้วขับแล้วไปชนคนตายแล้วหนีนะคะ
ถนนสายบ้านสแมบ้านตากลอำเภอเมืองจันทร์จังหวัดศรีสะเกษทุ่มหนึ่งสี่ตุลาคม
นายราเมฆมาด้วงอายุสี่สิบเจ็ดคือคนขับรถกระบะคันนี้ค่ะ

แล้วไปชนกับรถจักรยานยนต์สีแดงขาว
รถจักรยานยนต์เนี่ยเขามากันสี่คนนะคะ
นายสมปองลุนลาอายุยี่สิบเก้าเป็นคนขี่
นางสาวยุวดีพลเยี่ยมอายุยี่สิบแปดภรรยาซ้อนมาแล้วมีลูกด้วย

ลูกชายแค่ขวบเดียวเองค่ะ

พ่อแม่เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุเลยนะคะ

แล้วกระบะไปไกลลากเข้าไปอะค่ะ
ส่วนเด็กสองคนบาดเจ็บแต่ก็น่าเป็นห่วงมาก

ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกดค่ะ

มันน่าสลดมันแบบรถกระบะชนแล้วหนีไปเลย
หนีไปเลยลากรถจักรยานยนต์ของเขาไปด้วย
สองร้อยเมตรนะคะที่ลากไปอะ แล้วรถมันติดอยู่ใต้ท้อง
แต่ศพเนี่ยหลุดออกมาโอ้โหแล้วภาพที่เห็นตอนแรกเลยที่เป็นประกายไฟอะ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์มันยังติดอยู่ไงฮะใต้ท้องรถไฟมันแบบไปตามถนน
แล้วเสียงมันดังมาก คนที่อยู่แถวนั้นก็ออกมาดู
เนี่ยค่ะ เห็นไหมมันติดอยู่เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ
มันติดอยู่แบบนี้จริงจริงทีเนี้ยค่ะคนขับรถกระบะเนี่ย
พยายามจะไปต่อพอไปถึงสามแยกบ้านตาโกน
ก็ไปแอบจอดรถอยู่ที่นอกหมู่บ้านตาโกนเพื่อที่จะดึงซากรถจักรยานยนต์ออกจากใต้ท้องรถกระบะของตัวเองนะคะ
แล้วหนีต่อคุณผู้ชมคิดดูแต่สุดท้ายไปไม่รอดไงสุดท้ายเนี่ย ไปตกคลอง
ตกคลองนะคะชาวบ้านก็ช่วยกันตามอะแล้วควบคุมตัวเอาไว้ได้
ไม่กล้าอยู่แล้วเอาเลยถ่ายคลิปไว้อย่างเดียวด้วย
โอ้ตำรวจมาพอดีเลย ลงลงไป ดับเครื่องยนต์
ได้นะครับ คนเจ็บเป็นยังไง

คุณขับมาเร็วมากนี่ผมเห็นรถอยู่ใต้ท้องรถคุณ
ตกใจหมดเลยคิดว่าเสียงอะไรโอ้ รบกวนรบกวนไปดูคนเจ็บ
ชนคนไม่รู้ชนที่ไหนลากรถมา
ตอนนี้เขาอยู่บ้านโควินศรีครับ

ผู้ชายคนนี้ที่ขับรถกระบะมาค่ะ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย

ก็นำตัวไปที่สพเมืองจันทร์ค่ะ
นี่ฮะเมานะฮะ
คือขับหนีแล้วยังจะไปดึงจักรยานยนต์ออก
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ

เศษซากจักรยานยนต์นี่ยังตก
ยังติดอยู่ที่ถนนเลยนะครับ

เขาบอกว่าประมาณหนึ่งทุ่มได้ยินเสียงคล้ายรถ

ก็ออกมาดูกันแต่ตอนนั้นก็ไม่เห็นมีรถจอดอยู่เลยนะ
ถ้ายางระเบิดแบบมันต้องจอดต้องเข้าข้างทาง
เห็นแต่ลักษณะเป็นรอยแบบน้ำหยด
แล้วมีถุงแกงตกอยู่ถุงหนึ่งนะ
อยู่ที่ถนนแถวนี้นี่แหละนะครับ
จนกระทั่งมีรถกระบะคันหนึ่งขับวิ่งผ่านไป
แล้วประกายไฟนี่แบบโอ้โหมันเกิดขึ้นตลอดทางเลย
ก็เหมือนในนี่ฮะเหมือนที่ท่านเห็นตรงเนี้ยฮะ
ก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ตามไปดู
ไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งก่อน
แล้วเจอเด็กอีกสองคนอยู่ที่ข้างทาง
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยสักห้าสิบเมตร
พอขี่รถต่อไปอีกสองร้อยเมตร
ไปเจอศพผู้ชายอยู่ข้างทาง
อยู่ใกล้กับสารารอรถประจำทาง
ส่วนคนขับกระบะเนี่ยไปจอดชะลอรถอยู่นะ
พอเห็นคนมานี่ขับหลบหนีไปอีก ค่ะ
เขาก็พากันขี่รถไล่ตาม
ตอนแรกคิดว่ายางแตก รถยางแตก

แล้วก็เอกใจว่ายางแตกทำไมรถรถถึงไม่จอดดูรถตัวเอง
แล้วก็มองไปเห็น รถ เหมือนจะ มีประกายไฟในถนน

มีพลเมืองดีที่ตามไปช่วยสกัดรถนะครับก็คือนายเฟื่องเดชนามปัญญาอายุยี่สิบปีนี่ฮะ น้องเฟื่องเดชเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุกำลังกินข้าวอยู่ที่บ้านเพื่อน
เห็นรถกระบะขับผ่านมาลักษณะแบบผิดปกติมาก เขาก็เลยขับรถตามคือ
ตั้งใจจะไปบันทึกป้ายทะเบียนรถเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะก่อนที่รถ
คันนี้จะไปหยุดจอด ตอนที่หยุดจอดเนี่ย คนขับลงมามาดึงจักรยานยนต์
ที่ติดใต้ท้องรถออกนะฮะ ใช่ฮะ คือตรงนั้นเนี่ยคือข้าง แล้วหนีต่ออะ
วัดตาโกน ห่างจากจุดที่ไปชนเข้ามาสองกิโลเมตรแล้ว นะ คือตอนนั้นพยายาม
เรียกให้หยุดยังไงไม่หยุดนะขับออกไปอีกตอนที่ดึงจักรยานยนต์เขา
อก แล้วไปเสียหลักลงข้างทาง ตามไปถึงเนี่ยคือเฟื่องเดชบอก
ว่าพอไปเจอคนขับรถกระบะเขาบอกว่าผมไม่ได้ขับรถหนีอะไรนะ
คือผมเนี่ยคิดว่าขับรถตกหลุมเออบอกว่าอย่างนี้ฮะ
เขาพูดในเชิงเมาครับใช่ เขาบอกลงรถมาเขาบอกว่าขอโทรศัพท์
โทรหาญาติหน่อยเขาว่า มีคนขับร่างมาไกลขนาดนี้มันไกลมากนะพี่
สองกิโลกว่าครับจากนี่
คือบอกไม่ได้หนีไม่ได้อะไรคิดว่าตัวเองขับรถตกหลุมจะไปชน
เข้ามาฮะแล้วลากจักรยานยนต์แล้ว ลาก ร่างคนมาด้วยครับทุกผู้ชม
ครับคือชาวบ้านบอกว่าที่รถกระบะคันนี้เนี่ยสุดท้ายหนีไป
แล้วไปตกอยู่ข้างทางเนี่ยเป็นจุดใกล้กับเจ้าพ่อสารปู่ตานะ
คืออาจจะเกิดจากทางเจ้าพ่อท่านช่วยก็ได้ช่วยดึงรถ
กระบะคันนั้นเอาไว้ไม่ให้หนีไปมากกว่านี้ คนผิดจะได้รับ อืม

เพราะปู่ตาคงดึงเอาไว้แล้วมั้งคะเพราะว่าถูกชนแล้วก็ไม่
ลงไปดูเลยค่ะลากเอามอเตอร์ไซค์เข้าบ้านมาเลยค่ะ เชื่อว่า
ปู่ตาดึงเข้าไป คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
อันนี้ตามความเชื่อของคุณป้าในพื้นที่นะชาวบ้านในพื้นที่แต่
เอาจริงก็คือเมาอะแหละใช่ไหมขับไปเรื่อยอะสุดท้ายก็ลง
ข้างทางนะฮะท่านผู้ชมครับ ส่วนผู้ที่เสียชีวิตก็คือคุณพ่อคุณแม่ที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกันเนี่ยครับท่าน
ส่วนลูกตัวน้อยสองคนยังสาหัสอยู่เนี่ยนี่ฮะครอบครัวรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
แต่ก็แยกกันไปสองบ้านนะ ระหว่างบ้านของ ฝ่ายสามีกับภรรยาเขาก็เป็นคนพื้นที่เดียวกัน
นี่แหละนะครับแต่ว่าอยู่คนละอำเภอนะฮะเราได้คุยกับคุณแม่
ของทั้งคู่เลยนะครับคือต่างฝ่ายต่างก็โศกเศร้าเสียใจกัน
อย่างมากบอกว่ามันสะเทือนใจเหลือเกินนะนี่กลายเป็นว่าตอนเนี้ย
มีหลานสองคนเด็กตัวเล็กเนี่ยนะยังสาหัสอยู่เลย แล้วคน
ก่อเหตุเนี่ยโอ้โห คือเมาแล้วขับชนคนเนี่ย แล้วลากไปขนาด
นี้เนี่ยยังจะพยายามหนีอีกใจคอเนี่ยทำด้วยอะไร
ก็อยากให้มีสติมั่งไม่ต้อง เมาแล้วไปขับอย่างนี้ค่ะการ
สูญเสียที่มันสูญเสียไปนี่คือมันรับไม่ได้จริงค่ะ
คือทำให้ญาติญาติเสียใจค่ะ เสียใจมากด้วยนะพอเกิด
ขึ้นมาความสูญเสียคือเราเสียใจหลานเป็นกำพา พ่อแม่
เสียทั้งสองคน ไม่พอใจมากเลยค่ะ ทำอย่างนี้มันโหดเหี้ยม
เกินไปค่ะลูกก็ยังอยู่โรงพยาบาล เพราะว่าห้าสิบห้าสิบ อาการไม่ค่อยดี
เท่าไหร่คะ
ต้องเตือนกันอีกกี่ครั้งกี่หนอีกกี่ปีกี่ชาติ ใช่ไหม คือถ้า ค่ะ
คุณเมาแล้วขับเนี่ยคุณไปประสบอุบัติเหตุตายเองเจ็บเองสาหัสสา
หัสเองอะไรเองมันก็ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมนี่โอ้โหครอบครัว
นี้เนี่ยพ่อกับแม่เขาตายเลยนะฮะค่ะเหลือลูกน้อยสองคนนี้
ยังสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับอาการของหนูน้อยทั้งสองคนนะ
ครับ ก็เป็นลูกสาววัยสามขวบนะฮะ ตอนนี้ยังสาหัสอยู่บาดเจ็บ
ซี่โครงหักไปสี่ซี่แต่เด็กสามขวบอะซี่โครงหักสี่ซี่อะนะ
นี่ฮะฝ่ายน้องชายนี่ลูกชายนะครับของผู้ที่เสียชีวิตอายุ
หนึ่งขวบเจ็ดเดือนค่ะเลือดออกในสมองตับฉีกฮะ
ก็ถูกลากไปถูกชนแล้วลากไป
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลศรีสเกตนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางตำรวจนะครับบอกว่าคดีนี้อยู่ที่สพเมืองจันทร์นะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเมื่อสายวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วนี่จักรยานยนต์ คุณเขียนมาสอน จักรยานยนต์สิคะ
ก็คือลากไปนี่ไฟลุกไหม้เลยอะค่ะนี่ฮะ
วันนี้ไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าโอ้โหผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเยอะแยะไปหมด
นี่กระบะคันนี้ สุดท้ายเนี่ย มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นายราเมฆคนขับถูกแจ้งข้อหาตอนนี้คือ
ขับรถชนผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
เรื่องของการเมาแล้วขับด้วยนะครับ
เมาสุราขับรถชนผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ข้อหาเรื่องเมาสุราพวกนี้ด้วยนะฮะ
นี่ยังไม่รวมเด็กสองคนที่เจ็บสาหัสนะต้องแจ้งตรงนี้เพิ่มเลยนะ
โอ้โหจริงค่ะคือทีมข่าวของเรายังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับนายราเมฆคนขับรถกระบะคันนี้เลยนะคะ ครับ
แต่ทีมข่าวของเราได้ไปเจอกับแม่ยาย ชื่อว่านางหนูลักษณ์ แม่ยายของคนขับรถกระบะค่ะ
แม่ยายบอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยก็ถามลูกเขยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกเขยบอกแม่ยายว่ายังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมบอกว่า
ดื่มเบียร์ไปแค่ขวดเดียว ขวดเดียวที่งานเลี้ยงส่งหัวหน้าที่ทำงาน ขวดเดียว
แม่ยายบอกว่าปกติลูกเขยคนนี้ไม่ค่อยดื่มแต่เขามีปัญหาเรื่องสายตา
กลางคืนจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ววันที่เกิดเหตุลืมเอาแว่นไปแล้วขับรถ
แม่ยายบอกว่าเสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ลูกเขยถูกตำรวจควบคุมตัวอยู่ พร้อมจะรับผิดชอบดูแลครอบครัวผู้สูญเสีย
หงเลยว่าสันมันมืด วันนี้เราทุ่มหนึ่งเนาะหกโมงก็เข้าทุ่มนี่ล่ะ
แต่ต้องย้ำอีกทีว่าปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถกระบะเนี่ย

ถ้าดื่มเบียร์แค่ขวดเดียวเนี่ยมันไม่ถึงแน่นอน

สายตาสายตาไม่ดีแล้วก็มองทางไม่ค่อยเห็น
แล้ววันที่เกิดเหตุไม่ได้ใส่แว่น
ผมเนี่ยสายตาสั้นนะ ค่ะ วันไหนผมลืมแว่นหาแว่นไม่เจอ
ผมไม่ขับรถนะคุณเขียนมาสอนขับไม่ได้นะฮะ
ถ้ามองไม่ค่อยเห็นไม่ถนัดก็ขับช้า
แล้วอีกอย่างนะสายตาเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ย
กับไอ้ประสาทสัมผัสส่วนอื่นที่ชนเขาปึ้งเข้าไปเนี่ย
แล้วลากรถเข้าไปแบบเป็นกิโลสองกิโลเนี่ย
อันนี้ไม่เกี่ยวกับสายตาแล้วนะคุณจะไม่รับรู้เลยเหรอ
แล้วคือชาวบ้านเขาก็เห็นว่าคุณจอดรถ
เพื่อที่จะดึงเอารถจักรยานยนต์ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถออก
แล้วคุณขับต่อไปไม่ได้ย้อนกลับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไหนบอกสายตาไม่ดีไงทำไมทำไมถึงไปดึงจักรยานยนต์ออกจากรถได้
แม่ยายอาจจะไม่ทราบข้อมูลจริงอะไรอย่างนี้มั้งคะ
เขาอ้างกับแม่ยายที่แม่ยายเล่าให้ฟังนะฮะ